สหรัฐอเมริกาพบความเคลื่อนไหวที่ผิดปกติบริเวณฐานยิงจรวดของเกาหลีเหนือนะคะ
เหล่านี้ก็เลยทำให้ชี้ให้เห็นว่ารัฐบาลโสมแดงนั้นอาจกำลังเตรียมยิงขีปนาวุธพิสัยไกลในอีกไม่ช้านี้
วันนี้นะคะเจ้าหน้าที่ฝ่ายวิเคราะห์ข้อมูลบริษัทข่าวกรองเอกชนของสหรัฐเปิดเผยว่า
พบความเคลื่อนไหวผิดปกติบริเวณฐานยิงจรวดโซแฮทางตะวันตกเฉียงเหนือของเกาหลีเหนือ
ซึ่งเป็นการบ่งชี้ให้เห็นว่ารัฐบาลโสมแดงอาจกำลังเตรียมยิงขีปนาวุธพิสัยไกลในอีก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ข้างหน้า
ท่ามกลางความกังวลว่าเกาหลีเหนืออาจนำเทคโนโลยีด้านอวกาศมาใช้พัฒนาขีปนาวุธ
โดยจากภาพถ่ายดาวเทียมพบว่าในบริเวณดังกล่าวมีการเคลื่อนขบวนรถบรรทุกมีการก่อสร้าง
ซึ่งอาจจะเป็นเพียงการทดสอบเครื่องยนต์ หรืออาจจะเป็นการยิงจรวดแบบเต็มรูปแบบ
นอกจากนี้ยังมีการนำวัสดุมาปกปิดเสาโครงเหล็กที่ติดอยู่กับฐานยิงจรวด
ซึ่งเห็นได้ชัดว่าเป็นการอำพรางการจับความเคลื่อนไหว
ก่อนหน้านี้นะคะสำนักข่าวกรองของญี่ปุ่นค่ะรายงานอ้างอิงแหล่งข่าวในรัฐบาลญี่ปุ่นที่ระบุว่า
พบเห็นสัญญาณต่างๆจากการวิเคราะห์ภาพถ่ายดาวเทียมบริเวณฐานทดสอบขีปนาวุธตงชังรี
บนชายฝั่งตะวันตกของเกาหลีเหนือ โดยหลักฐานเหล่านี้นะคะ
บ่งชี้ถึงความเป็นไปได้ที่เกาหลีเหนือกำลังมีการเตรียมการยิงจรวดพิสัยไกลค่ะ